คุณผู้ชมครับเรื่องร้อนอีกหนึ่งเรื่อง

ผู้โดยสารเตือนบอกให้ขับช้าหน่อย

ไล่ผู้โดยสารลงจากรถ
และทำให้ผู้โดยสารผู้ชายและแฟนต้องลงจากรถ
และมาเถียงกันต่อข้างรถนะครับ
คุณผู้ชมฮะไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะครับไปดูฮะ ขับช้าๆหน่อย เออผมบอกว่าพี่ครับช่วยผมหน่อยขับช้าๆ ทีหลังไม่ต้องขึ้นแท็กซี่

พี่ผมจะอ้วกแล้ว ผมหาเรื่องเหรอครับ ผมพูดกับพี่น่ะไม่มีมึงกูสักคำ ถ่ายเลยพี่ ผมอะ ครับ ผมก็พูดกับพี่ไม่มีมึงกูเลย มึงหาเรื่องนะกูดูแล้ว ขับธรรมดาเลย ธรรมดาเลย เออ จะได้รู้ว่ามึงอะ ถ้าพูดอย่างนี้กูดูหน้ามึงก็ใช่แล้ว ผมเนี่ยนะ
สภาพอย่างนี้แป๊บนึงพี่ ผมสภาพอย่างนี้ เหมือนคนขี้โกง พี่ครับ พี่ครับ ธรรมดามามึงบอกว่า มึงขี้โกงกูรู้ มาจากกุมควรกูไม่เอาสักบาทก็ได้ อ๋อผมพี่ไม่เอาพี่ไล่ผมลง
พี่จะเก็บตังค์ผมอีกเหรอ ไปขึ้นไหม

มีทั้งคุณมีทั้งผมและมีทั้งมึงมีทั้งกู

บอกว่าคุณว่าผู้โดยสารแบบนี้นะ

ก็รู้แล้วว่ามึงหาเรื่องผมอะไรอย่างนี้
มีผสมกันทั้งคุณทั้งมึงทั้งกูนะฮะ

เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา

มีปากเสียงกับคนขับรถแท็กซี่

พี่เขาบอกว่าทีหลังอยากขึ้นแท็กซี่
คือเขาขับเร็วแซงทุกคนบนถนน
คงนึกว่าตัวเองคือดอมมินิกทอเรโต

ที่เขาแสดงเรื่องฟาสนะฮะ
และเขาก็ลงบทสนทนาไว้แบบนี้
ว่าผู้โดยสารพูดว่าพี่ครับช่วยขับช้าหน่อยครับ
ผมจะอ้วกแล้วผมไม่สบายผมเวียนหัว
พี่แท็กซี่ก็เลยตอบกลับมาว่าอ๋อจะอ้วกเหรอ

ส่วนผู้โดยสารก็บอกว่าอ๋อขอบคุณครับพี่

ก็ปรากฏตามที่เห็นในคลิปนี่แหละครับ
ผู้โพสต์คลิปนะครับก็บอกว่าโอ้โห
ไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้เลยนะครับ
ผมไม่สบายจริงแล้วผมก็ถูกไล่ลงไปขึ้นคันใหม่
แถมยังด่าด้วยว่าทำทานให้

ใครรู้จักเขาฝากบอกด้วยขอบคุณมาก
ทำบุญทำทานให้คนไม่มีจะกินอย่างผม

ส่วนชาวเน็ตแสดงความคิดเห็นมากมายในโลกโซเชียล
หลังจากที่มีการโพสต์ไว้แบบนี้นะครับ
โชเฟอร์แท็กซี่คันนี้หัวร้อนจนเกินไป
และยังแต่งกายผิดระเบียบของกรมการขนส่งทางบกอีกด้วย
โอ้โหแค่ผู้โดยสารบ่นว่าปวดหัว

คุณถึงขนาดต้องไล่ผู้โดยสารลงแบบนี้เลยเหรอ
และกลายเป็นเหตุการณ์ที่บานปลายที่มีข้อถกข้อเถียงกันแบบนี้นะครับ